คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
นี่ที่เป็นพาดหัวใหญ่อยู่ด้านหลังของพวกเราสองคน

พิษบูเนี่ยตัวบั้นเริ่มเลยบุกบ้านแห่งนี้
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลกันหนักมาก

ตอนพิษบูเข้ามากลัวจะมาขย่ำน้อง เด็ก
เด็กเล่นกับแมวอยู่พิษบูบุกเข้ามาสามตัว

รอดพ้นคมเขี้ยวของพิษบูได้
แต่ว่าแมวตกเป็นเหยื่ออันโอชะของเจ้าพิษบูทั้งสาม
คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
โอ้โหเนี่ยเป็นจังหวะที่พิษบูนั้นบุกเข้ามานะฮะ

เด็กทั้งสองคนในบ้านกำลังเล่นกับเจ้าแมวเหมียวอยู่

แล้วเด็กก็ปิดประตูแล้วก็เปิดนะ
แล้วก็วิ่งไปวิ่งมานะฮะ

คลิปเต็มตั้งแต่ที่เด็กเล่นอยู่กับแมวอยู่ในบ้านเนาะ
แล้วสักพักหนึ่งเล่นไปเล่นมาสามตัวเจ้าพิษบูตัวใหญ่เนี่ยมันก็มา

นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกอกตกใจ

Return Part สามเนี่ยแชร์เอาไว้เลย
เป็นเหตุการณ์สุดระทึกขวัญที่บ้านหลังหนึ่ง

เด็กชายตัวน้อยวัยแปดขวบกับหกขวบ
กำลังนั่งเล่นแมวอยู่ในบ้าน
ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้

พังประตูมุ้งลวดเข้ามาในบ้าน

มันหันไปเห็นเหยื่อก็คือแมวเนี่ยโอ้โห
มันเนี่ยไล่ตะคุบเลยนะคุณนะ

มันไล่ตามแล้วมันก็ไล่ออกไปนอกบ้านแบบนั้น

ตายนะตายนะถูกขย่ำนะครับ

นายสันติกสินทุรำอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นเจ้าของบ้านถือว่าเป็นผู้เสียหาย

ภาพถ่ายได้จากกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับ

ที่หมู่เจ็ดตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
และตอนนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ภายในบ้านเนี่ย
ก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความ
กับตำรวจสพเมืองกาญจนบุรี

มาสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
คือนายสันติเนี่ยเล่าให้ฟังบอกโอ้โหฝูงสุนัขพิษบูตัว

เป็นของพระลูกวัดเขาเทพนิมิตร

ทีนี้คุณสันติก็เลยตามไปที่วัดเลย

บอกว่าสุนัขแค่กัดแมวเอง

เออทีนี้คุณสันติบอกโอ้โหถ้าเด็กในบ้านเนี่ย

หรือถ้าไม่มีแมวเนี่ย

สุนัขมันอาจจะหันกลับมากัดเด็กก็ได้
คุณเห็นคลิปตอนแรกที่หมาสามตัวมันเข้ามา

ทีนี้ก็เลยบอกท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับ

บอกว่านี่ก็เคยเตือนไปหลายครั้งนะ
พระลูกวัดรูปนี้ที่เลี้ยงสุนัขแบบนี้
ขอให้พระลูกวัดเลี้ยงสุนัข

แต่ว่าพระเจ้าของสุนัขพิษบูไม่เคยเชื่อฟัง

บอกว่าเจ้าอาวาสบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกัน
ต้องการให้ตำรวจเป็นตัวกลางในการจัดการเรื่องนี้นะครับ
ก็ทีนี้ไม่ได้คิดจะเอาผิดพระหรอก

อยากให้มีการตรวจสอบวิธีการเลี้ยงสุนัขพิษบูไว้ในวัด
ในวัดแห่งนี้ยังมีสุนัขตัวอื่นหรือเปล่านอกจากสามตัวนี้
เพราะได้ข่าวมาว่าโอ้โหมีเป็นสิบตัวเลย

มันกัดลูกชายผมหรือว่ามันทำร้ายเด็กในบ้านเนี่ย

ไปกัดแมวครับแมวแมวแมวที่เลี้ยงไว้นะครับ ตายไปตัวหนึ่งครับ ก็ตายไปตัวหนึ่ง ปกติที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม ไม่ไม่เคยครับพอดีก็ไม่เคยเข้ามา
ที่บ้านเนี่ยครับไม่เคยบุกลุกเข้ามาไม่เคยพังประตูอะไรเข้ามา เป็นหมาของของหลวงตาครับที่ที่พระที่วัดวัดหนึ่งครับครับ เลี้ยง เยอะครับเลี้ยง เลี้ยงไว้ค่อน ของใครครับ มีเยอะ เยอะ
ไม่อยากจะให้ไปทำร้ายคนอื่น
โอ้โหเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่นะเห็นคลิปที่เกิดขึ้นในบ้านตัวเองแล้วก็ตกใจไง
ดีที่ลูกหลบกันได้ทันนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สิทธิ์ของเราไปพบพระเจ้าของสุนัขพิษบู
ก็คือพระสนทยาชนะเลิศอายุหกสิบปี

เป็นพระลูกวัดเขาเทพนิมิตรนะครับ
พระรูปนี้ก็เปิดเผยบอกว่า
เลี้ยงสุนัขไว้ทั้งหมดแปดตัวนะคุณ

มีชื่อว่าเจ้าย่นกับเจ้าตาหวาน
ส่วนพิษบูผสมมีห้าตัวเนี่ย
ชื่อว่าช้างชื่อว่ายักษ์ชื่อว่าลาย
ชื่อว่าเก้งแล้วก็ชื่อว่ากวางนะครับ
และนอกจากนี้ยังมีสุนัขพันธ์ไทยอีกหนึ่งตัวนะครับ
ชื่อว่าเจ้ามอมรวมทั้งสิ้นเป็นแปดตัว

ไม่มีพฤติกรรมดุร้าย

มันมีทั้งไก่ทั้งนกทั้งแพะที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ในเขตวัดเนี่ย
ชาวบ้านมาทำบุญที่วัดก็ยังเล่นกับสุนัขพวกนี้โดยไม่มีอันตราย
แล้วก็คุณดูตัวมันเบล่มเลยอะ
พระสนทยาอธิบายเหตุการณ์ในคลิป
บอกว่าตอนนั้นได้นำสุนัขไปอาบน้ำในบ่อด้านข้างวัด
แต่เป็นจังหวะที่มีแมววิ่งเข้ามาในวัด
ฝูงสุนัขก็เลยวิ่งไล่ตามแมวตามสัญชาติยานครับ
ตอนนั้นพระสนทยาพยายามห้ามแล้วนะ

จึงเกิดเหตุการณ์ตามในคลิป
ว่าสุนัขมันบุกเข้าไปมันพังมุ้งลวดเข้าไปในบ้านหลังที่ติดกล้องวงจรปิดเลย
ซึ่งบ้านหลังนั้นอยู่ห่างจากวัดสองร้อยเมตร

สนทยาบอกว่าที่ผ่านมาสุนัขไม่เคยเข้าบ้านหลังดังกล่าว

ก็ยอมรับว่าสุนัขเหล่านี้เป็นฝ่ายผิด
ทีนี้ได้ไปพูดคุยกับเจ้าของบ้าน
แล้วก็ได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสแล้ว
ตกลงกันว่าหลังจากนี้จะนำสุนัขทั้งหมดเนี่ย

แต่ถ้ามีคนแต่ถ้าไม่มีคนดูแลเนี่ย
หรือว่าสุนัขตามมันกลับมาที่วัดอีกเนี่ย

สนทยาบอกว่าอาจจะต้องตัดสินใจถึงขั้นลาศิกขาเลยนะคุณนะ
บวชมานานเก้าพันศาจะลาศิกขาขาดจากความเป็นพระสงฆ์

เนื่องจากมีความผูกพันกับสุนัขทั้งหมดนะครับ
ระแวงแล้วระแวงแล้ว

เดี๋ยววันนี้จะมีการพูดคุยกันจะยังไงบ้างครับวันนี้

เขาก็แค่ว่าหลวงตาจะทำยังไงก็มา ครับ
เราก็กล่าวว่าวันนี้ถ้ามันรอเรื่องอะไรก็จะเอาไปไว้ที่บ้านก่อน

ก็อาจจะเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านก่อนฮะ

แต่ว่าถ้ามีคนใจบุญอยากนำสุนัขไปเลี้ยงเนี่ย

สามารถติดต่อมาที่วัดได้โดยตรงเลยนะฮะ
ใครอยากไปดูสุนัขและอยากพาไปเลี้ยงเนี่ย
ก็ไปที่วัดเขาเทพนิมิตรที่ตำบลแก่งเซียนอำเภอเมือง